คุณผู้ชมค่ะมาต่อกันที่เรื่องนี้กันบ้างดีกว่านะคะ
สำหรับเรื่องราวของคุณแม่อ้ำพัชราภาบอกเลยว่า
โอ้โหงานนี้เนี่ยขนเอาความแซ่บมาฝากแฟนอีกแล้วจ้า

อย่างพี่เอสุปชัยเมพิชชนาธิ์แหวนแหวน

ไปเที่ยวทะเลพักผ่อนอยู่ที่ภูเก็ต
ซึ่งครั้งนี้ถึงแม้ว่าอากาศจะไม่เป็นใจสักเท่าไหร่

แต่ก็ยังมีเซ็ตชุดว่ายน้ำออกมาอวดแฟนคลับที่ตั้งตารอได้ชมกันนะจ๊ะ
ต้องบอกว่าแม่ก็คือแม่จริงนะคะ
ไม่เคยทำให้ชาวเน็ตผิดหวังเลย
แต่ที่ชาวเน็ตต้องบอกว่าให้ยกให้เป็นที่หนึ่งของทริปนี้เลย

ก็คือพี่เอสุภาชัยมาข้างแม่อ้ำเลยจ้า

ซึ่งเชื่อว่าหลายคนคงจะรู้เคล็ดลับความสวยของพี่เอนะคะ
ซึ่งพี่อ้ำก็ถามแทนใจชาวเน็ตที่สงสัยแบบรู้ใจสุดว่า
อุ๊ยทำไมขาเล็กจังคะพูด

ขาเล็กเพราะดื่มน้ำเปล่าและนอนเยอะค่ะน้องอ้ำ

ลับกันแล้วก็ลองไปทำตามกันดูนะคะ

ทำให้ร่างกายของเราเนี่ยขจัดอนุมูลอิสระออกไป

นะคะอาจจะมีแบบนิ้วล็อกบ้างในบางทีแหละฉันว่า